โจ๊กเป็นยังไงบ้างความเคลื่อนไหว
เกิดอะไรขึ้นปรากฏว่ามีการส่งหนังสือ
ลาราชการสามวันนะ

ทำอะไรอะหยุดทำสมาธิ

เกี่ยวกับคดีหรือเปล่า รวมถึงเนี่ย
เตรียมที่จะสู้เรื่องหมายค้น

ที่สโมสรตำรวจนี่แหละเมื่อวานทั้งวัน

ตอนเย็นมีการเปิดเผยมา
ว่าที่วันนี้นักข่าวไม่เจอ พรุ่งนี้ก็จะไม่เจอนะ
กทำหนังสือลาหยุดราชการ สาม วัน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วการลาครั้งนี้เป็นการ
การลางานครั้งแรกในรอบปี โอ้โห เก้า เดือนอะ ใช่โอ้โหก่อน นี้มี แต่คดีใหญ่ๆ

เพื่อทำสมาธิตามที่ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อน

ไม่ได้บอกเหตุผลนะว่าลาราชการไปไหนไปทำอะไรรู้แค่ว่าขับรถส่วนตัวออกไปเองไม่ได้มีตำรวจชุดติดตามไปด้วยแต่ ส่วนใหญ่เวลาบิ๊กโจ๊กว่างอะเราก็จะรู้กันนี่ค่ะไปทำ อืม
ตามวัดต่างเดินสายทำบุญอะนะคะแล้วหลังจากนั้นก็มี

ทนายอนัญชัยที่สำนักงาน
จะปรึกษาแนวทางต่อสู้คดี

ขอสารพิจารณาไต่สวนเรื่องการละเมิด
อำนาจศาลกรณีการออกหมายค้นบ้าน
ระบุแค่บ้านเลขที่ไม่ได้ระบุ
ยศตำแหน่งของเจ้าของบ้าน
แล้วก็การยื่นคำร้องต่อสารอาญากรุงเทพใต้ให้ไต่สวนทางละเมิด
กรณีการขอหมายจับของชุดจับกลุ่มนายตำรวจทั้ง แปด นาย
ไม่มียศนำหน้าแล้วก็ไม่มีการระบุอาชีพที่ชัดเจน
ก็ทั้งแปดนายก็เป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊กนี่แหละค่ะ
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะช่วงนี้จะไม่ได้เห็นในหน้าสื่อต่อให้ได้เห็น
น้ำแข็งเชื่อว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์เพราะว่าทนายกระดูกเหล็ก
ทนายอนัญชัยคงจะบอกเหมือนกับแบบใช่ให้สัมภาษณ์ให้น้อยที่สุด ครับคงกำชับไว้แล้วล่ะ
ไม่ได้รับอนุญาตผม ว่าบิ๊กโจ๊กไม่พูดเรื่องคดีแล้ว เอาไหม่ ล่ะเอาไหมล่ะเออผม ว่าท่านไม่พูดแล้ว อืมใช อืม